ท่านผู้ชมครับในพื้นที่จันทบุรีช่วงนี้
จักรจันทร์เยอะ ชาวบ้านเขาจะออกไปหาไปจับกัน
ก็ไปขายได้อะไรได้อืมเมื่อคืนนี้โชคร้ายมากนะครับ
มีแม่ลูกสาวแล้วก็หลานสาวก็พากันขี่จักรยานยนต์ไปหาจักรจันทร์กัน
หาตามสวนตามไร่ในพื้นที่แถวบ้านนี่แหละ
บังเอิญไปหาในสวนของชาวบ้าน กลางดึก ค่ะ
แล้วเจ้าของสวนเขากลับมา เขานึกว่าขโมยเข้าสวน ค่ะ
ก็คว้าปืนขึ้นมายิงใส่เข้าไปครับเปรี้ยงนัดหนึ่ง
เข้าคอคนที่เป็นลูกสาว ลูกสาวที่โตแล้วนะ
แล้วก็โดนหลานสาวเนี่ยอายุแค่สองขวบ เข้าลำตัว
แม่ของเด็กตาย เด็กเจ็บสาหัส ค่ะ
ส่วนคนที่เป็นยายเด็ก คนที่เป็นแม่ของผู้ที่เสียชีวิต
โชคดีไม่โดนกระสุน ค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับตำรวจก็มาตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
สามทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะ สพบ้านแปลงนะครับนี่จุดที่มีการยิงกันเสียชีวิตนะ
เป็นสวนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านจางวางหมู่สองตำบลหนองตาคง
อำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีนะครับเป็นสวนลำไยนะฮะ
อยู่ติดกับถนนสายบ้านจางวาง บ้านโป่งน้ำร้อน
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือนางสาวสุริยการคำนึง
อายุสามสิบสองปี ถูกยิงเข้าไปเนี่ย
กระสุนนี่เข้าแถวคอเลยนะครับ แล้วก็มีคนที่เป็นคนยิงยืนรอมอบตัวอยู่นะครับ
เป็นเจ้าของสวนด้วยนะฮะ ชื่อนายชูศักดิ์เรืองรัตนภูมินะครับ
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนเก้ามมนะฮะ สารภาพว่าเป็นคนยิงเขาจริงนะ
ทั้งคนเจ็บคนตายนั่นแหละ คนที่บาดเจ็บเป็นลูกสาวของผู้ตายนะฮะ
อายุเพิ่งสองขวบนะครับทุกผู้ชมครับซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
คนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงก็คือแม่และยายของเด็กนะฮะ แม่ของผู้ตายนะครับ
ชื่อนางปัธมาพรคำนึงนะครับเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ ช่วงสองทุ่ม
ตัวเธอนะฮะปัธมาพรอายุห้าสิบสองนะครับ
มากับลูกสาวคือสุริยการผู้ตายอายุสามสิบสองแล้วก็หลานสาววัยสองขวบนะครับ
ชื่อน้องมิลิน ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามมาด้วยกันเพื่อไปหาจับจักรจันทร์ตามสวนลำไย นะฮะ
ซึ่งมาถึงจุดสวนลำไยของนายชูศักดิ์พอดีนะครับ ทีแรกเนี่ย
ตั้งใจจะไปจับแถวท้ายสวนของเขาแต่ไม่เห็นรถของเจ้าของสวนอยู่ที่บ้าน
ก็เลยขี่จักรยานยนต์เลยมาเก็บมาหาจักรยานจักรจันทร์ที่ด้านหน้าสวนซึ่งอยู่ติดกับถนนด้วย
จอดจักรยานยนต์ลงไปเก็บกันได้แค่ห้านาที เจ้าของสวนขับรถกลับมาพอดี
แล้วเลี้ยวเข้ามาจอดตรงจุดที่จักรยานยนต์จอดอยู่ ซึ่ง นางปัทมาธรบอกว่าเหลือบไปเห็นแล้วนะ
ว่าเขากลับมานะครับแต่ทางฝั่งของเจ้าของสวนเนี่ยคิดว่ากลุ่มของเธอเนี่ยสามคนเนี่ย
แม่ลูกแล้วก็หลานเนี่ยเป็นคนร้ายที่มาขโมยของในสวน นายชูศักดิ์ก็เลยคว้าปืน ขึ้นมายิงนะฮะ
โดยยิงมาตามแสงไฟที่เขาเป็นไฟฉายติดหมวกอะ เวลามาหาเข้าสงเข้าสวนตอนกลางคืน ค่ะ
เขาก็จะมีไฟส่องเหมือนที่เขาเรียกว่าไฟส่องกบใช่ไหม ค่ะ อ่า อ่าไฟส่องกบอะ ห่างกันสักสี่สิบเมตรเอง
ยิงใส่เข้ามานะครับซึ่งโชคร้ายมาก กระสุนเนี่ยนะครับเข้าคอของนางสาวสุริยการนะครับ
แล้วเข้าลำตัวของเด็กหญิงวัยสองขวบก็คือน้องมิลิน ส่วนตัวของนางปัทมาพรเนี่ยโชคดีไม่โดนกระสุนนะครับ
ทีนี้พอยิงเข้ามาแล้วก็มีสงมีเสียงชุลมุนวุ่นวายนายชูศักดิ์ก็วิ่งเข้ามาหา
แล้วก็ อุ้มคนเจ็บก็คือน้องมิลินขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนนางสาวสุริยการเนี่ยเสียชีวิตคาที่อยู่ที่สวนลำไย
จากนั้นก็มีการแจ้งเหตุกันให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
พลโนตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ลงมาตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้
บอกว่าเบื้องต้น ผู้ก่อเหตุคือนายชูศักดิ์นะครับ
อ้างว่าเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้ายิงไปสองนัด
ไม่คิดว่าจะไปถูก ผู้ตายแล้วก็ลูกสาว
ถามว่าทำไมต้องยิงกันขนาดนี้ นายชูศักดิ์บอกว่า
เนื่องจากที่ผ่านมาที่สวนของเขามีขโมยเข้ามาลักขโมยของบ่อย

คดีนี้ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายซึ่งก็เป็นญาติกับผู้ก่อเหตุเองนะครับ
ประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องอื่นณขณะนี้ยังไม่พบนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ เข้าใจผิดคิดว่าเป็น บุคคลภายนอก
ที่เข้ามา รับจับจักรจันทร์โดยไม่บอก
เจ้าตัวนะครับเจ้าตัวก็เลยใช้อาวุธปืนยิงไปนะครับ อ่า
ตำรวจบอกผู้ต้องหาบอกยิงไปสองนัดนะ

เดี๋ยวก็ต้องรอการสอบสวนกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุที่เป็นสวนลำไยนะฮะ

เจ้าของสวนก็ติดป้ายห้ามบุกรุกในยามวิการ
เป็นสวนลำไยขนาดใหญ่นะครับ
นี่ฮะผูกเอาไว้กับต้นไม้ในสวนนะครับ
นี่กลางวันนี่เสียงจักรจันทร์เนี่ยโอ้โหร้องระงมเลย
ผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกนี่ฮะ
ช่วงนี้กำลังเยอะชาวบ้านก็เลยออกหากัน
นี่ได้ยินเสียงใช่ไหมเหมือนเสียงจักรจันทร์เนี่ยฮะ

ห่างจากจุดเกิดเหตุห่างกันสามกิโลเมตรนะครับ
อยู่ที่ซอยหกนะฮะในพื้นที่หมู่เก้านะครับ
วันนี้บ้านปิดเงียบแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนสวนลำไยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หมู่สองนะค่ะ
ทางเข้าบ้านแถวแถวข้างบ้านของคนเจ็บคนตายเนี่ย
มีจักรยานยนต์ ที่เมื่อคืนนี้ขี่ไปหาจับจักรจันทร์กันจอดอยู่นะครับ
คันนี้นะครับ อุ้ยนี่มีรองเท้าเด็กอยู่ด้วยอะ ค่ะ ของน้องมิลินอะ ยังอยู่โรงพยาบาล
นี่ฮะ เมื่อคืนไปกับยายแล้วก็คุณแม่คุณแม่เสียชีวิตซะแล้ว
ที่โรงพยาบาลนะครับได้เจอกับยายของเด็กนะฮะ
แล้วก็แม่ของผู้ตายคือนางปัธมาพร
วันนี้มาติดตามดูอาการของหลานสาว
เธอบอกว่าหมอบอกว่าได้ผ่าตัดเอากระสุนที่ฝังอยู่ในปอดของหลานเนี่ยออกแล้ว
มือยิงความจริงเป็นญาติกันนะเธอบอก
เป็นญาติผู้พี่ หรือว่าเป็นลูกชายของลุงของเธอเป็นเครือญาติอะนะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเขาก็เป็นคนดีไม่เคยเกเรอะไรดูแลกันมาตลอด
เธอเชื่อว่าคงไม่มีเจตนา จะยิง ลูกสาวของเธอที่ก็มีศักดิ์เป็นน้อง
ของเขาอะนะฮะ อย่างแน่นอน ในส่วนของเธอเนี่ยเธอบอกไม่ติดใจนะ นาง
ปัธมาพรบอกไม่ติดใจแจ้งความดำเนินคดีกับนายชูศักดิ์คนก่อเหตุ
เนื่องจากเป็นเครือญาติกันแต่ในแง่ทางคดีอาญา ก็ต้องแล้วแต่
ตำรวจ ที่จะดำเนินการตามขั้นตอน ก่อนเกิดเหตุเพียงสามวันเนี่ยลูก
สาวเคยพูดคล้ายกับสั่งเสียกับเธอ บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฝากแม่ก็คือเธอเนี่ยช่วยเลี้ยงหลานด้วยนะ ห้ามเอาหลานสาวอะคือ
น้องมิลินเนี่ย ไปให้สามีเธออย่างเด็ดขาด เหมือนกับลูกสาวเขา

ส่วนกำนันในพื้นที่นะครับกำนันตำบลเทพนิมิตรนะฮะชื่อกำนัน
สิทธินนเชียนธีรสกุล เป็นตำบลใกล้กันนะกับจุดที่เกิดเหตุ
นะครับ ได้ฝากถึงกรณีการออกจับจักรจันทร์ของชาวบ้านในช่วง

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่พื้นที่ที่เกิดเหตุเท่านั้นทุกตำบล
ทุกบ้านอะทุกหมู่บ้านอะ ช่วงเนี้ยมันจักรจันทร์ชุกชุมมาก มัน ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ในการไปจับมานะ นะครับเพื่อเอาไปขายต่อ
ซึ่งหากจะเข้าไปจับที่สวนใครของใครอะไรยังไงเนี่ย
หรือต่อให้เป็นสวนญาติพี่น้องกันเนี่ยกำนันสิทธินนท์บอก
อยากให้ฝากแจ้งกันให้ชัดเจนก่อน ต่อให้เป็น ให้บอกหน่อย
สวนญาติสวนพี่สวนน้องสวนเครือญาติยังไงให้บอกกันก่อน
เผื่อบางทีเขากลับมาแล้วเขาเข้าใจผิดกันขึ้นมาเนี่ยมันยุ่ง
ส่วนเรื่องการใช้อาวุธปืนเพื่อปกป้องป้องกันทรัพย์สินหรือว่า
ป้องกันตัว ก็ขอฝากเป็นข้อคิดว่ายังไงเนี่ย มันก็ควร
จะมีการส่งเสียงเตือน หรือตะโกนถามกันก่อน หากถามครั้งกัน
แล้วสองครั้งก็แล้วสามครั้งก็แล้ว ยังไม่มีการตอบรับว่า
เข้ามาในพื้นที่ของเราทำไม ถึงใช้การยิงปืนเตือน แต่ ควรจะ แต่ยิงขู่จะยิงตรงไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่เล็งไปที่เป้าหมายทันที ไม่อย่างนั้นมันเหมือนที่คุณชูศักดิ์บอกอะ คือมาถึงเอาเห็น ค่ะ คือ ยิงขู่ใช่ไหมเออใช่
แสงไฟใครไม่รู้ยิงซัดใส่เลยแต่คุณชูศักดิ์เขาบอกเขายิงขึ้นฟ้า
ค่ะแต่ต้องให้ตำรวจตรวจสอบต่อ
วิถีกระสุนมันขึ้นฟ้าหรือมันยังไง
ไอ้ขึ้นฟ้าสองนัดทำไมมันเข้าคอเข้าตัวเขา
แต่เราควรที่จะ สอบถามเขาก่อนตะโกนถามก่อนนะครับครั้งแรกว่าคุณเป็นใคร
ถ้าถามแล้วไม่ตอบก็ถามครั้งที่สองถ้าครั้งที่สามแล้วไม่ตอบอันนี้เราก็อาจจะใช้อาวุธปืนในเรื่องของการยิงเตือนเพราะว่าให้ได้ยินเสียงปืนนะครับ

ทางคดีอาญานะครับแม้ว่าแม่ของคนตายยายของน้องที่บาดเจ็บจะไม่ติดใจเอาความนะครับ
แต่ตำรวจบอกเรื่องนี้เรื่องใหญ่คดีอาญาฮะ
ต้องแจ้งข้อหาไว้ก่อนคือฆ่าผู้อื่น แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนการยิงปืนด้วยนะครับ
เบื้องต้นนายชูศักดิ์เจ้าของสวนนี่เขาบอกเห็นไหมเขาบอกเมื่อกี้ที่เขาทำวิถีการยิงของเขา ขึ้นสูง
เขาทำวิถีการยิงอะที่ว่าเขาจะนี่ใช้ขวดน้ำแทนอาวุธปืนนะ ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะนี่นี่เขาบอกเขายิงอย่างนี้ อ่านี่ นี่ขณะเจ้าหน้าที่บอก เขายิงขึ้นฟ้าอย่างนี้ ตำรวจร้องเฮ้ย
เอาลงหน่อยหนึ่งเขาก็บอกเขายิงนู่นเขาขอยกมือขึ้นไปอีกเขาบอกเขายิงขึ้นมาอย่างนู้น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
ดูวิถีมือตำรวจที่ชี้ กับวิถีปืนที่แบบเขายกขึ้นข้างบนมันคนละทิศกันเลย
เพราะผู้ตายที่เป็นแม่เด็กเนี่ยมันเข้าคอ ใช่ไหม แต่แปลว่ามันต้องระยะ
แล้วเด็กเนี่ยเข้าตัวก็ไปทะลุปอดต้องผ่ากระสุนออกจากปอด
แต่ตรงนี้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันตรวจสอบได้ ใช่ค่ะ
ซึ่งนายชูศักดิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัวนะฮะ
แต่ชุดสืบสวนก็บอกแหมมันห่างกันแค่สี่สิบเมตรตอนกลางคืนนะ
มันเป็นไปได้ยากมากที่ ถ้าสี่สิบเมตรแล้วขึ้นอย่างนั้น
แล้วมันจะตกลงมาที่คอใช่ไหมคะ
ลักษณะเหมือนการเล็งยิงจ่อยิงหรือเปล่า

นะคะ ตามความคืบหน้าเรื่องนี้